คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ค่ะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยของกรุงเทพเนี่ยไปช่วยหนูน้อยคนหนึ่ง

บอกว่าโอ๊ยโดนคุณแม่เนี่ยตี
เพราะน้องร้องหิวข้าว

ขวบนะหนีออกจากบ้านมาแบบนี้ค่ะแล้วก็มานั่งอยู่เนี่ยก็เลยต้องประสานกับทางตำรวจ
ตำรวจก็นำตัวน้องไปพักอยู่ที่โรงพักนะคะ
คือน้องบอกทางกลับบ้านยังไม่ถูกเลยด้วยความที่เด็กมากอะพี่อุ๋ย
ก็เลยอยู่ในความดูแลของตำรวจทั้งคืนค่ะ

ไปเจอน้องคืออยู่ในซอยรามคำแหงสามสิบ

ทุ่มเมื่อคืนนี้ กว่าจะส่งน้องที่บ้านได้ก็คือหกโมงเช้านะคะ
เพราะว่าตอนแรกน้องยังบอกทางกลับบ้านไม่ถูก
วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปที่บ้านของน้องค่ะ
น้องก็เล่นน้ำอยู่ในถังน้ำกับเพื่อนสงกรานอะเนาะ
ด็กก็เล่นน้ำในถังน้ำ ลืมแล้วเรื่องเมื่อคืน
ไอ้ที่งอนแม่โกรธแม่ลืมไปแล้วหรือเปล่า
คุณแม่ก็นั่งเฝ้าอยู่นางอึ่งค่ะ
แต่เหมือนกับเมาเหมือนแม่เมา
นักข่าวของเราก็คุยกับแม่แม่บอกว่าอ๋อเมื่อคืนเมา
แต่ตอนเช้าไม่รู้แม่บอกเมื่อคืนเมามาก
เมาจนไม่รู้ว่าลูกสาวหายไปตอนไหน
พอมารู้ว่าลูกหายไปก็เดินตามหาตลอดทั้งคืนนะ
จนเนี่ยตำรวจพาลูกสาวมาส่งเมื่อเช้า
แม่บอกว่าแผลตามตัวที่หน้าที่คอของลูกฝีมือแม่เอง
แม่ตีจริงก็ลูกสน แม่อ้างว่าลูกสนเกินไป
เราก็ถามนะเอ้าไม่รักลูกเหรอตีลูกทุบลูกแบบนั้นน่ะ
แม่ตอบว่าไงรู้ไหมก็เมาไง
ก็เมาไงส่วนที่ลูกหนีไปแม่บอกว่า
แม่ต้องโกรธสิแม่ต้องเป็นคนที่เสียใจสิ
ลูกสาวหนีออกจากบ้านไปก่อนน่ะ นักข่าวของเราไปไม่เป็นเลย
ก็เลยก็เลยต้องปอบต้องคุย

คุยไปคุยมาอ้าวแม่จับมือคุณจ๋านักข่าวของเรานะ
แล้วร้องไห้ แล้วก็บอกว่าเป็นแม่ที่ไม่ดีนี่นี่ บอกเป็นแม่ที่ไม่ดี เหรอ
อย่าเอาความเป็นแม่แบบนี้เป็นเยี่ยงอย่างนะ
คือคุยจนร้องไห้นักข่าวของเราถามจนแบบแม่ร้องไห้
แม่บอกว่าแม่รับปากจะไม่ทำร้ายลูกอีก
แล้วก็แบบพูดติดตลกอะไรกับนักข่าวของเรา

พูดเล่นนะเราพูดเล่นนะอย่าทำแบบนี้นะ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

อืม นะ อืม

กินเหล้าอะไรกินเหล้าอะไรอย่างนี้นะ
หนูยอมรับหนูยอมรับหนูยอมรับกับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเราเราจะไม่มีแบบนี้แล้วใช่ไหมพี่?

ถามคุณผู้ชมกับพี่อุ๋ยดีกว่า
คือแม่บอกเมื่อคืนเมามากจะไม่รู้ลูกหนีไปจากบ้านตอนไหน

คือเช้าวันนี้ยังเมาอยู่ไหมอะคะ

ที่ว่าคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวเราตกใจบอก
เดี๋ยวถ้าพี่ไปเนี่ยเดี๋ยวหนูจะขย่ำลูกให้

หรืออะไรแต่แม่พูดแบบนี้มันก็ไม่ได้หรอกแม่

เดินมาคุยกับคุณจ๋านักข่าวของเรา

แล้วเล่าไปจนถึงตอนนางอึ่งคลอดน้องเลยนะ
บอกว่าเนี่ยตอนคลอดเด็กก็ไม่ทำเอกสารแจ้งเกิด
กลายเป็นว่าตอนนี้น้องไม่มีข้อมูลทะเบียนราช เฮ้ย
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับน้องไปดูแลได้ไหม

ไม่มีข้อมูลทะเบียนราชนี่คือไม่ได้เลยนะฮะ

เด็กก็จะไม่มีบัตรประชาชนไม่ได้เข้าเรียน

ปล่อยอยู่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย

เอือมกับแม่มากเลยเอือมกับนางอึ่งมากเลย

บอกว่าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะมันมาจากความเมา
พอเมาแล้วไม่เอาอะไรเลยไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ทำร้ายลูกทิ้งลูกคือคือแย่มากญาติทุกคนบ่นหมดอะ

แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่ได้มีการหาแล้วใช่ไหมนะได้หาน้อง
ใครยืนยันได้ว่าหากูถามหน่อย
จริงหนูหาแต่หนูเดินหาแค่
แล้วมึงคิดยังไงเนี่ยเด็กตัวแค่เนี้ยหาย
แล้วมึงไม่ตกอกตกใจเนี่ยแค่กูเห็นมันลงรถตำรวจเนี่ยกูขนลุกแล้วน่ะ ถามหาหนูไม่ได้กะบีม ใจเย็น
บอกบีมหนูบีมบีมเห็นน้องไหม แล้วยังมีหน้าหลับได้อีก หนูไม่ได้หลับ หนูไม่ได้หลับหนูเดินไปหาเดินไปหา ท้าย ซอย ปากซอยหนูหายอยู่ ทำไมมึงไม่ บอกกู

ลองดูหน่อยได้ไหมคะถ้าพาเด็กกลับมาอยู่กับแม่แล้วแม่เป็นแบบนี้
โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้เลยนะฮะหรือว่าญาติญาติเนี่ยผมว่าความจริงแล้ว
ถ้าแม่เด็กไม่แจ้งเนี่ยนี่เดี๋ยวเปิดมาสิบแปดเมษาเนี่ยวันจันทร์เนี่ยพาไปสำนักงานเขตแถวบ้านเลย
ญาตดำเนินการเลยได้ไหมคะก็เดี๋ยวประสานเจ้าหน้าที่แบบช่วยอำนวยความสะดวกให้หน่อย
บอกพี่ที่สำนักงานเขตเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขตไหน
บอกเลยเนี่ยเด็กคนนี้ยังไม่มีทะเบียนราชเลยเนี่ย
นักข่าวของเราก็เลยไปจุดที่น้องเขาหนีออกจากบ้านที่ไปเจอนะ
อยู่ในซอยรามคำแหงสามสิบเก้า ห่างจากจุดที่แม่บอกว่าอยู่กับลูกครั้งสุดท้ายกิโลนึง

คนที่พบเด็กคนแรกค่ะคุณนฤทธิสมนึกอายุหกสิบสอง
ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้สักห้าทุ่มหลับอยู่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้หน้าบ้าน
อืมตกใจมากเปิดหน้าต่างดูเด็กยืนร้องไห้อยู่ข้างโอ่ง
แล้วตอนนั้นน่ะทั้งหน้าทั้งคอทั้งตัวแผลเต็มตัวไปหมด
ก็ถามเด็กว่าหนูมากับใครลูก
เด็กบอกมากับแม่แต่จำชื่อแม่ไม่ได้
จำบ้านไม่ได้หิวข้าวมาก
ก็เลยหานมให้น้องได้กินนะคะได้ดื่มนะคะ
ทำข้าวไข่เจียวให้กินแล้วโทรแจ้งตำรวจ

ตกใจตอนที่เห็นมีมีรอยตรงนี้มันช้ำเขียว
พองัด แงนตรงคอดูโอ้โหคอนี่เหมือนกับโดน
ขย่ำแล้วก็เป็นแผล
แต่เด็กก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรตรงนั้นนะ
ผมก็เลย อธิบายให้ทางเจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย ถามเด็กไหมว่าบาดแผลนี่มันเกิดมาจาก

เพราะว่า ได้แต่แจ้งไปว่าเด็กเหมือนกับโดนถูกโดนทำร้ายมาด้วย

วันนี้โชคดีที่เจอเจอเพื่อนบ้านเจอชาวบ้าน
ไม่ใช่เพื่อนบ้านเชิญชาวบ้านที่เขาดูแลให้อย่างดีนะฮะ

เจอพวกแก๊งมิจฉาชีพนี่มันโอ้โหลักไปเป็นขอทงขอทาน

บอกว่าสงสารน้องเมย์ถึงขั้นที่ว่า
คิดว่านางอึ่งใช่แม่แท้ของน้องหรือเปล่า

เพื่อนบ้านบอกว่าถ้าเป็นแม่เขาไม่ทำกับลูกแบบนี้ไหมอะ
คิดไปว่าใช่แม่แท้หรือเปล่าเนี่ย

ไปขโมยเด็กไปเอาเด็กมาจากไหนหรือเปล่าเนี่ย

จากพฤติกรรมของแม่ อืม
แล้วตัวแม่คือเมาหนักมากนะ
เพื่อนบ้านบอกทุกวันนี้ก็ยังเมาอยู่นะ
เมาแล้วยังไงทุบตีน้องเมย์

คือเพื่อนบ้านบอกว่าก็เชื่อว่าน้องเมย์คืออยากจะกลับบ้าน
แต่รอแม่ดื่มเหล้าไม่ไหวก็เลยหลงทางอืม
คือเพื่อนบ้านบอกเลยว่าไม่อยากจะให้น้องเมย์อยู่กับแม่ ครับ

พาน้องไปดูแลหรือญาติคนอื่นที่ดูแลไหวเลี้ยงไหว

พื่อนบ้านบอกทนไม่ทนเห็นไม่ได้แล้วอะ

พ่อแม่ไม่เอาข้าวให้กินไม่ใช่แล้วนะฮะ มัน